สำหรับคุณแม่ลูกสองคุณกระแตสุพักษรนั่นเองค่ะ
ดูไอจีเธอทีไรเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหอิจฉาตาร้อนในหุ่นแซ่บของเธอจริงนะคุณผู้ชม
แล้วก็พกพาหุ่นใหม่มาเลยใช้คำนี้
ผอมเพลียวฟิตเปรี้ยกว่าเดิมอีกนะฮะ
คุณกระแตเนี่ยเล่าให้เราฟังว่าลดน้ำหนักไปเกือบสิบกิโลค่ะคุณผู้ชม
ประกอบกับการออกกำลังกายที่พอเหมาะพอเจาะ

คือเป็นการระบุช่วงเวลาการทานอาหารแล้วก็เว้นช่วงกันไปแบบนี้ในแต่ละวันแบบนี้นะคะคือต้อง

ล่าสุดค่ะคุณกระแตเขาก็ไปไหว้พระธาตุพนมด้วย

แล้วก็ไปไหว้พ่อปู่พญาศรีสัตนครที่นครพนมค่ะ
ก็ขอพรเรื่องสุขภาพล้วนเลย
เพราะว่าครอบครัวเคยผ่านประสบการณ์การล้มป่วยมาเยอะค่ะ
ก็เลยไม่คิดอยากจะขอพรให้ร่ำให้รวยอะไรไม่ขออะไรมากมาย

กลับมาเล่นละครอีกครั้งในรอบเกือบสิบปีด้วยล่ะค่ะ
กระตาไปไหว้พระธาตุมาครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็ปีนี้คือมีโอกาสได้ไปไหว้เพราะเราไปทำงาน

คือกระแตแบบ คือกระแตว่ามันสุขภาพมันเป็นเรื่องไม่เข้าใครออกใครอะ
เพราะกระแตก็มีแบบประสบการณ์จากคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้
แต่ถ้ามีสุขภาพที่ดียังไงเราก็มีความสุขไปทั้งชีวิตอะไรอย่างนี้
แฟนคิดถึงงานแสดงจะมีโอกาสได้เห็นบ้างไหมคะ

แต่ว่ารู้สึกว่าเวลาออกกำลังกายแล้วเรายังกินเหมือนเดิม

ไม่โทรมเนอะ ไม่โทรมใช่

ลงเรื่อยเลยค่ะทีละโลทีละโลอย่างนี้ทีละครึ่งโลอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่พอเราดูดาราเขาลดเป็นสิบกิโล

ค่อยเป็นค่อยไปนะคุณผู้ชมนะร่างกายคนเรามันแตกต่างกัน

ทำได้ตามที่เราวางแผนก็ดีอันนี้พูดถึงตัวเองด้วยนะคะ